คุณผู้ชมคะบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้ขอเปิดประเด็นนะคะจากไทยรัฐออนไลน์
ใช่แล้วเขาเปิดประเด็นเอาไว้ว่ามีดาราชื่อผีคนนึงค่ะ
เป้าไต่กระเทยช่างแต่งหน้าที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงบ้านเรา
แล้วก็ปิดบรรดาติ่งว่าจริงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นญาติกัน
แต่แท้ที่จริงแล้วทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ
และถือว่าเป็นข่าวที่แบบว่าฮอตตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เลย
เนื้อข่าวไม่เท่าไหร่ก็เล่าว่าเป็นดาราคู่จิ้นคู่วายแฟนคลับเยอะ
อยู่ที่ช่องเอาเลขห้าหารลงตัว
อยู่ต่อหน้าที่เห็นสนิทกับพี่ช่างแต่งหน้าเรียกว่าแม่
แต่แท้จริงก็คือคบกัน
พอทีนี้เราขยับมาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมค่ะ

ทายไปทายมาก็พบเบาะแส
และบันเทิงไทยรัฐก็รู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
ใบ้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นชื่อผีฝรั่งสามพยางไม่ดังมาก
ส่วนเลขช่องก็มีสองตัว
และพี่ช่างแต่งหน้าก็ดังระดับขึ้นบิลบอร์ดโฆษณา
นั่นล่ะ อยากรู้แล้วสิคะว่าเป็นใคร

แต่ดิฉันขำเหลือเกินบรรดาคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาทาย
ส่วนใหญ่หลงผิดประเด็นไป
ไปกันที่บรรดาผีไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นช้อนวิญญาณโชธ

ได้ยังไง อย่างผีแพนเค้กเนี่ยยังพอเข้าใจได้นะ
ขำใช่ไหม แต่ว่าตอนที่ฉันอ่านแวบแรกเนี่ย

แต่พอก็โดนเชอรี่ตอบกลับมาว่า

เขาบอกเป็นผีฝรั่งก็ไปสืบดูอะไรกันนะคะ
แล้วก็เป็นช่องที่เลขห้าหารลงตัวด้วย
มีอยู่ประมาณสองช่องถ้าสองตัว อะ